กรณีรถจักรยานยนต์ถูกรถตู้มาเฉียวชน
จนสองยายหลานล้มลงไปแล้วก็บาดเจ็บ
คนขับรถตู้จอดรถลงมาดูสุดท้ายแล้วก็วิ่งหนีไป
วันนี้คนขับรถตู้คันนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้ว
อ้างว่าที่หนีไปเนี่ยเพราะว่าไม่มีเงิน
จ่ายค่าเสียหายก็เลยหนีไปยืมเงินพี่สาวก่อนเข้ามาพบตำรวจนะคะ

ไปหาเงินจากพี่สาวไปยืมเงินพี่สาวไปตั้งหลักก่อน
ครับนะคะแต่ภาพที่เห็นนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วกล้องหน้ารถคันหนึ่งก็บันทึกภาพขณะยายหลานสองคนเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเขาอยู่เลนซ้าย
แล้วก็มีรถตู้คันที่ไปเฉียวชนเขาเนี่ย
เบียดจนล้มแล้วก็ถลายไปกับพื้นถนน
นะคะอ่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คนขับรถตู้จอดรถย้อนมาดูผู้บาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดหน้าวัดประชานิมิตร
ถนนสายบัวใหญ่ชัยภูมิพื้นที่เทศบาลเมืองบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมา ล่าสุดนายธนวิทย์พิมุก มาตรยา
อายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับรถตู้คันสีขาว
ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.บัวใหญ่แล้ว
คนนี้ค่ะ ไปสารภาพว่าวันเกิดเหตุ
กำลังจะเดินทางไปยืมเงินพี่สาวที่หลังโรงเรียนเทศบาลสอง
ทีนี้พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีข้าวของในรถตก
ก็เลยจะจอดรถไงจะเข้าข้างทาง

ไม่รู้ว่าไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์เมื่อไหร่
ก่อนจะเห็นว่ามีสองยายหลานล้มลงก็เลยเดินกลับมาดู
พลเมืองดีแจ้งว่าเนี่ยไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์นะ
พอรู้แบบนั้นก็เลยหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปเลย
เพราะว่าเขามีเงินติดตัวอยู่สี่สิบบาท
เขาบอกไม่พอจ่ายค่าเสียหายอะค่ะ
จนกระทั่งพี่สาวกับน้องสาวเห็นข่าวว่ารถของตัวเองเนี่ย
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์จนมีผู้บาดเจ็บ
ก็เลยเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
พร้อมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็มาชนล้อหลังนั่นแหละครับ มาชนยางล้อหลังมากกว่า รถว่าเป็นหยังก็ยางดอกผมเป็นหยังเลยแหละครับ ผมว่าได้ไปกระแทกไปขูดหยังนะเพิ่นเพิ่นเขามาตำล้อหลังผมนั่นแหละ ครับ อืม อืม แล้วแล้วเราวิ่งหนีทำไมครับ
ส่วนอาการผู้บาดเจ็บคือนางบัวลำภูวงนะคะ
ได้รับการเปิดเผยจากลูกสาวก็คือนางนุชนาธ ทูลสุวรรณ
บอกว่าผู้เป็นแม่เนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบัวใหญ่
กำลังรอการผ่าตัดแขนข้างขวาที่หัก
ใบหน้ายังบวมปูดอยู่เคราะห์ดีตอนเกิดเหตุในสวมหมวกนิรภัย
หมวกกันน็อกก็เลยไม่ได้รับผลกระทบทางสมอง
ส่วนค่าเสียหายยังรอพนักงานสอบสวนเรียกมาเจรจากับผู้ก่อเหตุอีกครั้งค่ะ